คุณผู้ชมครับเรามาติดตามข่าวใหญ่ข่าวนี้กันนะครับ
เป็นข่าวใหญ่ประจำวันเลยนะฮะ
ไทยพยายามที่จะเฝ้าระวังป้องกันฝีดาดลิงไม่ให้เข้ามาในไทย
ปรากฏว่ามีผู้ป่วยรายแรกแล้วเป็นชาวไนเจรียวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับ
ก็อยู่ที่ภูเก็ตคือเข้ามาที่ภูเก็ตนะฮะ
ปรากฏว่ามันเป็นข่าวใหญ่ข่าวโตว่าเขาหนีการรักษาคุณ
ทีนี้ก็กลัวว่าโรคมันจะกระจายใช่ไหมฮะ
คือนี่วันนี้กรมควบคุมโรคได้ส่งทีมสอบสวนโรคลงพื้นที่
จังหวัดภูเก็ตโดยด่วนเลยนะครับก็ให้ข้อมูลแบบนี้ว่า
มีผู้ป่วยต้องสงสัยโรคฝีดาดลิง
คือเขาเข้ามาที่ประเทศไทยนะคุณนะ
เข้ามาในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ
แล้วก็เริ่มมีอาการตั้งแต่วันที่เก้ากรกฎาคม

ผู้ป่วยรายนี้ชื่อนายออสมอนชิฮาซิริมเนเซเรม
อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีสัญชาติไนเจรียนะครับ
เข้ามาแล้วเริ่มมีอาการวันที่เก้ากรกฎาคม
ต่อมาวันที่ สิบหก กรกฎาคมก็เลยไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
อาการเริ่มต้นของเขาคืออะไรรู้ไหมคุณ
เขามีไข้ไอเจ็บคอมีน้ำมูกมีผื่นแดงมีตุ่มนูนแดงมีตุ่มหนอง

ทีนี้ลามไปใบหน้าลำตัวแขน
และทีนี้พอเข้าโรงพยาบาลเอกชนแล้ว

ตัวอย่างส่งห้องวิจัยครับ
และปรากฏว่าพบว่าเป็นฝีดาดลิงจริง
ทีนี้ก็ต้องย้อนไทม์ไลน์ว่าประวัติของผู้ป่วยรายนี้

ไปสถานบันเทิงที่หาดปาตอง สองถึงสาม สัปดาห์ก่อนจะป่วย

ไทม์ไลน์ต่อมานะฮะก็คือวันที่เก้ามีอาการ

กรกฎาคมต้องรอผลตรวจใช่ไหม

เขาก็นั่งแท็กซี่ออกจากคอนโด
กรกฎาคมเขาเข้าพักที่โรงแรม

วันที่สิบเก้ากรกฎาคมทั้งวันยังอยู่ในห้อง
แต่ปรากฏว่าสามทุ่มของสิบเก้ากรกฎาคม

ของผู้ป่วยฝีดาดลิงรายแรกของประเทศไทย

โดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดภูเก็ตแล้วก็สาธารณสุขกลาง
จำเป็นที่ต้องเร่งติดตามตัวกลับเข้ามาอยู่ในกระบวนการรักษา

เขามีประวัติมีเพศสัมพันธ์แบบไม่ปลอดภัยด้วยไง

แล้วก็มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับ

ไม่ว่าจะจากสถานบันเทิงสองแห่ง
ที่ผู้ป่วยเคยไปใช้บริการรวม๑๔๒คน
ไม่ว่าจะเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในโรงแรม

ก็ตามฮะก็ต้องพยายามที่จะตรวจนะ

ตอนนี้สาธารณสุขภูเก็ตทำงานใหญ่เลย

เรื่องนี้นะฮะทางด้านของนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์

บอกว่าตอนนี้ได้ส่งเจ้าหน้าที่เร่งค้นหา

จะต้องเข้ามาในกระบวนการการรักษาให้ได้โดยด่วน
เพราะฝีดาดลิงติดต่อได้ด้วยการสัมผัส

สัมผัสโดยตรงกับผิวหนังนะครับ
แล้วก็เรื่องของสัมผัสวัตถุ

แล้วมันจะเป็นการแพร่เชื้อฝีดาดลิงในไทยหรือเปล่า

ทีนี้คุณอนุทินชาญวิรากูลรองนายก
แล้วก็รัฐมนตรีสาธารณสุขนะให้สัมภาษณ์เลยแหละ
บอกว่าโอ้โหต้องจับกลุ่มตัวมาให้ได้เลย
ขึ้นประกาศตามหาทั่วทั้งประเทศเลย
จับได้แล้วเข้าสู่กระบวนการรักษาหรือ
ในประเทศเลยเอาฟังเสียงคุณอนุทินนะฮะ
ก็ใช้กฎหมายทุกอย่างที่มีอยู่

ก็ต้องดูในประเทศได้ก็ในประเทศ
ถ้า หรือไม่ก็ต้องควบคุมดำเนินคดี
แต่ไม่ให้ ไม่ให้ไปไหน

ตอนนี้ภูเก็ตก็เร่งติดตาม

ก็ต้องต้องช่วยกัน

ส่งแท็กซี่ที่เขาไปเดินทางไปอีกนะ

มีผู้ป่วยที่พบยืนยันแล้วใน หกสิบหก ประเทศ

ดังนั้นไทยกลายเป็นอีกหนึ่งประเทศ

ใช่ค่ะแต่คุณผู้ชมก็อย่าเพิ่งตื่นตนกตกใจนะ
สิ่งที่เราทำได้ก็คือการล้างมือแล้วก็เว้นระยะห่าง
ใช่ฮะแล้วก็ไม่ใช่ติดในคนไทยเองนะฮะ
แต่ว่าเป็นคนต่างประเทศที่เดินทางมาจากไนเจรีย